ผมพาไปทำบุญไปไหว้พระที่จังหวัดพยาว พยาว
เป็นพระพุทธรูปยี่สิบขออภัยพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดองค์
นี่ที่วัดอะไรวัดบุญเกิด
เป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดองค์
ประดิษฐานอยู่ในวิหารของวัดบุญเกิด
นี่ดูสิฮะนี่คือยี่สิบแปดองค์เลยนะครับ
อยู่ที่ตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวจำลองมาจาก
ดังจากวัดต่างเช่นพระพุทธชินราชพระแก้วมรกฏ
หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระสัยนะฮะมีพุทธลักษณะแล้วก็ปางแตกต่างกัน
เป็นวัดที่มีพระประธานมากที่สุดในล้านนา
คือเรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวจบ เลย
มาทั้งประเทศเลยนะฮะพระราชมงคลวิสุทธิ
หรือว่าครูบากั้มเจ้าอาวาสวัดบุญเกิดนะฮะ
ได้รวบรวมประวัติแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ครับ
ซึ่งมีอยู่ในบทสวดมนต์แล้วก็ตำราของโยนกเชียงแสน
และพบว่ามีพระประธานพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์อยู่ที่วัดอับสรสวรรค์
หรือวัดหมูเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร
เป็นพระพุทธรูปปางมาลาวิชัยครับกระดาษเท่ากับทุกองค์เลยนะฮะ
ครูบากั้มเนี่ยจึงเกิดความคิดที่ว่าจะสร้างวัดบุญเกิดขึ้นมา
แต่ด้วยกรมศิลปากรไม่อนุญาต
ก็เลยนำแบบของพระพุทธรูปวัดดังต่างมาจำลอง
แล้วก็ประดิษฐานยี่สิบแปดองค์แทน
สร้างมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะ
เป็นวัดที่มีพระประธานยี่สิบแปดองค์แห่งแรกของล้านนานะครับ
พุทธศาสนิกชนคนที่ศรัทธาก็ต่างไปกราบไหว้บูชาศักระ
ขอพรสมดังใจปรารถนาเยอะเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมอยากไปก็ไปที่จังหวัดพยาวนะครับที่วัดบุญเกิดตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้นี่
มี ยี่สิบแปด องค์ให้กราบสักการบูชากันนะครับ